ส่วนข่าวนี้นะคะเป็นเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
จังหวัดสมุทรสงครามที่ร้องขอความเป็นธรรมหลังจากที่ทางโรงพยาบาลค่ะ
ในกรุงเทพเนี่ยนะคะรักษาลูกสาววัยสามขวบที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ
แล้วก็เสียชีวิตลงนะคะโดยทางโรงพยาบาลปัดความรับผิดชอบ
แล้วทางครอบครัวก็บอกด้วยว่า ผลเรื่องของการรักษาที่ออกมา
ไม่ตรงกับเรื่องของการเสียชีวิตด้วยนะคะไปติดตามจากรายงานค่ะ
ครอบครัวหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงครามร้องขอความเป็นธรรม
หลังมีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร

และทางโรงพยาบาลกลับปัดความรับผิดชอบ

ยังให้ข้อมูลถึงผลการรักษาไม่ตรงกับไทม์ไลน์การเสียชีวิต
นางสาวอินทิราเนสกุลนีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
แม่ของน้องเจลเด็กน้อยวัยสามขวบที่เสียชีวิต

เจลเข้ารักษาตัวจากอาการป่วยโรคหัวใจ
วันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามคำนัดของแพทย์
แพทย์จะแจ้งให้ผ่าตัดหัวใจเพราะคิวว่าง
และสภาพร่างกายน้องอยู่ในความพร้อม

อาการน้องกลับแย่ลงและสุดลงเรื่อย
สุดท้ายต้องมาเสียชีวิตลงในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพัน
วันที่สามน้องแย่หลังจากการที่หมอเป็นยา
น้องแย่น้องไม่กินข้าวน้องได้แต่บอก
แม่หนูเหนื่อยแม่หนูเจ็บวันที่สาม
คือวันที่สิบสามพฤษภาวันที่น้องเสีย
คลิปนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า
ก่อนจะรักษาตัวน้องเจลยังคงมีอาการปกติ
ไม่เจ็บป่วยหรือต้องนอนเตียงโรงพยาบาลแต่อย่างใด
ส่วนนี้คือไทม์ไลน์การรักษาตัวของน้องเจล
ขณะอยู่ในความดูแลของแพทย์
โดยอาการหลังซุดและต้องกลับโรงพยาบาลอีกรอบ
คือวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน
เจลมาบอกกับตนว่าแม่หนูปวดช่วงท้อง

แจ้งว่าน้องมีผลข้างเคียงจากตัวยาที่ให้ไปใหม่
ระหว่างอยู่โรงพยาบาลน้องเจลมีอาการซุดลงเรื่อย
กระทั่ง สิบสาม พฤษภาคม น้องเจลไม่ยอมกินข้าว
โดยกินได้เพียงน้ำหนึ่งแก้วและกล้วยหนึ่งลูก
จึงมาเจาะเลือดไปตรวจแล็บสี่โดส
พอตกค่ำจู่พยาบาลผู้ตรวจกลับมาแจ้งว่า

ต้องรีบนำตัวเข้าห้องไอซียูด่วนเพราะอาการวิกฤต

ก็ทำการรักษาน้องไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
น้องก็เสียชีวิตลงทันที
แล้วคือช่วงหัวค่ำประมาณทุ่มนึง
ก่อนเข้าห้องไอซียูหมอก็เจาะอีก
แต่คือก็คือเจาะได้แล้วหมอก็เอาบอกว่า
ถึงขั้นวิกฤตแล้วนะน้องต้องเข้าออยซียูนะแม่

หมอแค่บอกว่าเจาะเลือดเขาจะเจาะเลือดให้

แต่เขาไม่บอกว่าน้องจะต้องวางยา

ซื้อนมซื้อแพมเพิร์ตหนูก็ลงไปซื้อเตรียม

หมอโทรมาว่าแม่รีบขึ้นมาด่วนน้อง

แล้วตอนที่หนูขึ้นไปน้องกำลังปั๊มหัวใจอยู่ค่ะ

คือ หนึ่ง ทำไมต้องวางยาสลบน้องเจล

ยังไม่เห็นต้องจับล็อกหรือใช้ยาสลบ
อ้างว่าแพ้ยาแพ้ยาอะไรกันแน่
น้องเจลเสียชีวิตจากอะไรกันแน่
เพราะแพทย์แจ้งว่าน้องเสียชีวิตเพราะติดเชื้อไวรัสขั้นรุนแรง
แต่ในใบบรณบัตรระบุว่าเสียชีวิตเพราะติดเชื้อในกระแสเลือด
และ สี่ โรงพยาบาลอ้างว่าเด็กมีอาการแย่
ซึ่งย้อนแย้งกับความจริงเพราะก่อนผ่าตัดน้องเจลยังมีอาการปกติ
อีกทั้งหลังรับศพน้องเจลมาครอบครัวก็ตรวจสอบศพของน้องเจลพบว่า
ที่บริเวณขาข้างอวัยวะเพศมีรอยถูกเจาะ
เหมือนกับการสวนหลอดเลือดหัวใจโดยที่ร่างกายน้องเจลไม่พร้อม
และทำการรักษาผิดพลาดจนน้องเจลเสียชีวิตหรือไม่
ตัวเลย คือเป็นคำตอบที่ครูเขาหนูต้องพูดตรงๆนะ มันมันเบี่ยงประเด็นไปแล้วอะคือเขาก็รู้แล้วเพราะสื่อออกหลายช่องใช่ไหมเขาก็น่าทำการบ้านแล้วแหละ ค่ะแต่หนูว่าไม่มีการทำการบ้านหนูมีความจริง
หลังจากนี้ทางครอบครัวยืนยันว่าจะให้โรงพยาบาลชดใช้ค่าเสียหาย
และยอมรับความผิดทั้งหมดโดยยืนยันว่า
จะขอเรียกร้องค่าเสียหายขั้นสูงสุดตามสิทธิ์ของหลักความยุติธรรม
ซึ่งทางโรงพยาบาลเคยพูดในการหารือว่า
จะชดใช้ให้ที่ สองแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งครอบครัวไม่ขอรับ